ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งพิธีเป็นพิธีบวงสวงใหญ่พญาอนันตนาคราชที่วัดป่าภูจันหอมจังหวัดอุดรธานี

มาจ้ะร่ายรำกันก่อนเลยมาร่วมพิธีบวงสวงใหญ่
พร้อมทั้งไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นพญาอนันตนคราชนะคะอยู่ภายในวัดป่าภูจันหอม
อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีนะ
ช่วงวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หลังจากการก่อสร้างรูปปั้นนี้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ
รูปปั้นพญาอนันตนคราชเก้าเสียนเนี่ยนะคะมีความสูงของเสียนทั้งหมดเจ็ดเมตรนะ
โอ้โหใหญ่โตสวยงามมาก
สวยมากนะสวยมากสวยงามจริง
ใช่ค่ะความสูงของเสียนเจ็ดเมตรแล้วนะ
ส่วนลำตัวกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรและยาวทั้งหมดสามสิบเก้าเมตรค่ะ
น่าจะเป็นเลขมงคลอยู่นะสามสิบเก้านะ
ส่วนบริเวณด้านข้างเนี่ยนะคะก็จะมีการตั้งสารพ่อปู่ศรีสุโธ

แล้วนอกจากนี้นะอีกด้านของศาลก็กำลังก่อสร้างรูปปั้นนาคนาคี
ย่าอุสาอนันตวดีเทวี

ขนาดลำตัวประมาณแปดสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยเก้าเมตรนะคะ
สร้างไปแล้วเนี่ยนะสี่สิบเปอร์เซ็นต์

แล้วในระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยค่ะก็มีการรำถวายพ่อปู่แม่ย่าก็มีนางรำคนนึง

เดินขึ้นไปกราบพ่อจ้ำบนสาลา

นี่ค่ะแล้วจากนั้นพ่อจ้ำก็ชูนิ้วมือขึ้นมาห้านิ้ว
แล้วทำสัญลักษณ์สองนิ้วและห้านิ้ว
ซึ่งคนก็เฮ่ฮ่า

เอาฮาเฮฮา เอาตามนั้นก็ได้ ชาอยู่ใหญ่
เขาก็พากันเฮลั่นไปแล้วเปล่งเสียงกันว่า

ตามที่พ่อจ้ำแกยกไม้ยกมือเห็นไหมแบบนี้
อ่า อ่า
แล้วแต่จินตนาการและการวิเคราะห์ของใครของมันว่ากันไป
แต่ที่ชาวบ้านเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ

ที่พระอาจารย์คมสรรเสนานิคมเจ้าอาวาสเนี่ย
เคยให้โชคมาแล้ว

โอ้โห เขาว่ากันแบบนี้

มีการลงวันเอาไว้ด้วยนะ อะใช่สิเดี๋ยวคุณจะดูผิดงวดไง
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย งวดที่จะถึงต่อไปไง
ก็พรุ่งนี้แล้วอะถูกต้องค่ะคุณ

ก็ไม่พลาดแน่นอนหลายคนถ่ายภาพนี้เก็บไว้
ก็ดูกันเอาเองละกันไม่ได้บอกนะว่าอันนี้คืออะไร
แล้วไม่ได้บอกว่าเลขปริศนานี้จะทำให้ใครหลายคนเนี่ย

แต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางของใครของมันใครจะเชื่ออะไรยังไง
ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลกันดูนะจ๊ะ
เขียนเอาไว้ว่าล้านทันใจแต่ให้ระวังไว้เถอะ
ตามไปบางทีอาจจะต้องกินยาทำใจนะ

ฉันชอบอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าสวดมนต์แผ่เมตตาด้วย

แปลว่าก็ให้เราน่ะระลึกถึงคุณงามความดีด้วย
มนต์กันด้วยนะไม่ใช่หวังแต่โชคลาภอย่างเดียว
วดอุทิศส่วนบุญและกุศลมาทางนี้เลยครับ